ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

สู่การแข่งขันอันตื่นเต้น

ร้องได้ให้ล้าน

ที่มีความเกี่ยวข้องกับเพลงลูกทุ่ง

สุดในขณะนี้ค่ะกับช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีค่ะ
เพียงแต่คุณผู้ชมตอบคำถามนะครับว่าเพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังอยู่
ชื่อเพลงอะไรเท่านั้นคุณผู้ชมก็มีสิทธิ์ได้รับคะแนนนะครับ
สะสมเอาไว้แลกรับรางวัลประจำเดือนของเราต่อไปได้เลย

แค่นั้นยังไม่พอเพียงคุณโหลดหรือแชร์
คุณก็สามารถสะสมเพื่อแลกของรางวัลกับ
แล้ววันนี้นะครับ พิธีกรคู่ของผมคุณเป๊กกี้

จากละครการ์ตูนญี่ปุ่นสุดฮิต
นางพญาหัวขมิ้น
คุณป๋า

ยังกับละครพื้นบ้านอย่างนั้นน่ะ

ด้วยเวทมนต์แห่งจันทรา
เรื่องเนี่ยตัวตัวเนี่ยเขามีอิทธิฤทธิ์อะไร
แบ๊วน่ารักมากใช่ก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกมัวแต่ดูแก้วหน้าม้า
ว่าลักษณะไปทางแก้วหน้าม้ามากกว่า

ผู้ที่นั่งรอนะคะทั้งหกท่านนะคะ

สวัสดีครับทุกท่าน
ทุกท่านที่มานั่งรอนะครับ

เป็นผู้ที่มีความสามารถทุกคน

คราวที่แล้วเขามีแม่ซื้อที่เรากระซิบกระซิบกันอยู่เนี่ย

โอ้โหเข้าไปคุยอะไรข้างหลังเนี่ยตรงนี้
แล้วก็ได้ทุกเพลงได้มาสี่เพลง
คุณป่าเป๊กเลยแต่งชุดเซล่ามูล
เพื่อจะได้คุยกับทรงโดราเอมอนของเขาให้รู้เรื่องวันนี้ค่ะ

เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน นะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปเจอกับ ครับ
ผู้หญิงร่างใหญ่หัว
ช่วงนี้มันถึงพริกถึงขิง ครับ
จะมาห่วงเล่นอะไรต่ออะไรอยู่ไม่ได้มันต้องมาร้อง
หมายความว่าจะไม่มาเล่นแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วแล้วเล่นไปเล่นมา

คุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเคย

คุณรันบ้านตอนนี้นะครับมาถึงเพลงที่สี่แล้ว

เหนาะนะครับสองหมื่นบาทแน่นะครับ

ยังไม่ได้ใช้เลยมีสิทธิ์ใช้ได้สามตัวช่วย

จะใช้ทีเดียวหมดเลยหรือใช้ทีละข้อก็ได้

มูลค่า สี่หมื่นบาท

เยี่ยมไปต่อ
เปล่า
ทุกคน

มาเจอ

นึกว่าคนอะไรหนวดขึ้นเร็วเหลือเกิน

ตีสาวแบบเนี้ยมันเหมือนมาทางแบบทางใต้ๆอย่างเงี้ย ทางใต้
แล้วหนูก็คนเป็นคนมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้ว
แล้วพอเวลาขึ้นมางี้ปั๊บหนูกลัวว่าเดี๋ยวจะหลุดร่องอะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวถามก่อนฟังอินโทรมาเนี่ยรู้จักเพลงไหม

เคยนะกระบ้าเนี่ย ฮะ เคยร้องไหม เคยร้องไหม
เคยโอ๊ยแถวบ้านลำวงนะเคยมีลำวงเอามาร้องอยู่ก็เต้น
ยับซ้ายยับ เพียงแต่เป็นห่วงว่ามัน
เนื้อมันจะไม่เหมือนสมบูรณ์แบบเขาเป๊ะเพราะเขาเป็นภาษาตาย
เออภาษาแบบทางใต้ เป็นคนใต้คนใต้จอบรอง
ตายมากี่วันแล้ว
คัดก็หน้ามากเลยเซรามูนพูดใต้

เพลงที่ห้า ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุด

ตัวช่วยจาก
อีซูซูดีแม็กซ์ทั้งหกแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณรันมานะครับมาถึงเพลงที่ห้านะครับ
ถ้าร้องเพลงนี้ถูกต้องหมดนะครับจนดนตรีของเราจบลงไป
รับไปเลยนะครับสี่หมื่นบาทและก้าวไปสู่เพลงที่หกต่อไป
แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่คำเดียว กลับบ้านทันทีนะครับ
ค่ะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคุณรันมาร้องผิดหรือว่าร้องไม่ผิดนะคะ
คุณสามารถสนุกด้วยมือคุณได้เลยค่ะ ครับ
มาเอาใจช่วยคุณรันมากันนะครับพร้อมนะครับคุณรันมา

เพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับ
ขอโชคดีค่ะ
ไม่เคยรักใคร
เท่าพี่ไข่นุย รักพี่ไข่นุยคนเดียวนะพี่
พี่หมานพี่หมูก็ชูก็ช่วงพี่เท่งพี่ลวงบังเลาะบังลี
หนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
หนุ่มรอมาเลเลตาหาน้อง
ข้าวของเงินทองมาให้
วันก่อนในหัวดูตัวละชอบ
จะมอบของฝันรถคันใหญ่ๆ
แต่เป็นรถไฟ เลยไม่ต้องกา
มีเสียรายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน

ระดับโลกขึ้นชื่อเรือน
ปะการังสวยหินงามทรายขาวอ่าวไทยเรานั้น
เสียงน้ำอ่อนทุกวัน
แต่ฉันไม่ไป กับใครสักที
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย
แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่
ใครอื่นเป็นล้อมาโชว์ไม่ผ่านน้องไฟน้องฟัน
แต่เพียงตัวพี่ ให้หนุ่ยคนนี้
คือยอดดวงใจ โอ้ยร่อยจังหู ร่อยจัง หู ร่อย ร่อยร่อยร่อย แม่ร่อยนะ ร่อยร่อยกลัวไหม แต่ ว่าตอนร้องอยู่ กลัวหลุดกลัวหลุด มาก

โอ้ ฮะฮะฮะ

ที่รันทำเมื่อกี้โถถ้าใครอยู่ใกล้จะได้ยินเสียงดัง

เพลงนี้นะครับคุณรันมาไม่ได้ขอใช้ตัวช่วยไว้นะครับ
ก็มั่นใจว่าตัวเองร้องได้แน่

มาดูกันเลยนะครับเพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณรันมาร้องได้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

การแข่งขันของเราเริ่มเข้มข้นขึ้น

ห้า

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้

โอ้

นะครับเป็นเพลง รัก

ญ่

อืม

โถ่เอ้ย ยังไงยังไงยังไง

ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณนะคะ

โทษให้โทษให้โทษให้
ย

ลอก มันแปล เฮ้ย

กมา ย เอ้ ย ขอ

สวัสดีครับคุณสมศรีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย